คุณผู้ชมครับกลับมาดูเรื่องราวของผู้ชายชาวสงขลาท่านนี้
เขาไปร้องเรียนกับกลุ่มทนายใจดีฮะ
บอกว่าเขาถูกสวมบัตรประจำตัวประชาชน
มันโยงกลุ่มจีนเทาหรือเปล่า

เขาบอกเขาเป็นคนไทยแท้แต่กำเนิดเนี่ยนะฮะ
จากกรณีที่นายพนาอายุสามสิบหกปีชาวจังหวัดสงขลาครับ

ถูกตำรวจสพเมืองสงขลาจับในข้อหา

เป็นคนที่ไม่ใช่สัญชาติไทย
คุณผู้ชมครับจากนโยบายการปราบปรามกลุ่มทุนจีนสีเทา

แล้วก็ทำธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทย
ตอนนี้นะฮะเขาบอกว่าเขาโดนข้อหานี้ไป
พบผู้ต้องหาหนึ่งรายคือนายเมคา
ซึ่งอยู่บ้านเดียวกับนายพนา
มีวันเดือนปีเกิดเดียวกันมีพ่อแม่คนเดียวกัน
ทำให้นายพนาตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ครับ

เพราะว่านายพนาเป็นเสาหลักของครอบครัว
นะฮะแล้วก็เป็นแค่ช่างก่อสร้างธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง
ครอบครัวของนายพนาไปร้องเรียนขอความเป็นธรรม

คุณพนาเนี่ยแกเป็นคนไทยไม่ใช่คนจีน
และยังเคยเป็นทหารเกณฑ์ด้วย

ไม่เคยเกี่ยวยงกับกลุ่มทุนจีนสีเทา

จึงขอให้ปล่อยตัวเพื่อออกจะได้ออกมาสู้คดีนะครับ

น้องอยากให้ทางราชการทางผู้ใหญ่อะช่วยปล่อยตัว สามีน้องหน่อยอะค่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะค่ะ
น้องอยากให้เขาได้ออกมา
ก็เป็นผู้บริสุทธิ์

ได้พิสูจน์ตัวเองนะคะ

มันไม่ได้ทำงานเลย

ลูกก็ยังเรียนอยู่แล้วก็ยังเล็กอยู่ค่ะ
บ้านที่จะอยู่ก็ไม่มีเพราะว่ากำลังจะทำบ้านอยู่พอดีค่ะ
ลื้อบ้านมาบ้านมันพังอะค่ะ
โอ้โหเราเคยเห็นในข่าว
สวมคนตายว่าแย่แล้วนี่สวมคนเป็น
ก็โอ้โหรับเคราะห์ไปนะฮะ
ว่าที่ร้อยตรีชัชวานบำรุงวงครับตัวแทน
กลุ่มทนายใจดีระบุว่าการสวมบัตรประจำตัวประชาชน
มีมานานแล้วสาเหตุหลักเกิดจากเจ้าหน้าที่ทุจริต
ผมไม่ได้พูดนะนี่ทนายก็พูด
สาเหตุหลักเกิดจากเจ้าหน้าที่ทุจริต
แล้วก็ระบบการตรวจสอบที่อ่อนแอ

ในทุนต่างชาติที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายครับ